คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าคดีนี้กันหน่อยค่ะ
เป็นคดีที่ต่อเนื่องจากคดีการเสียชีวิตของพริตตี้สาววัย ยี่สิบห้า ปีลาลาเบลนะคะ
นั่นก็คือพริตตี้ที่ชื่อว่าเดีย
เดียเนี่ยไปแจ้งความเอาไว้ที่สพบังบัวทอง
ที่ย่านบางบัวทองบ้านหลังเดียวกับที่ลาลาเบลไปแต่เดียไปทีหลังไปตอนสี่ทุ่มปรากฏว่าเดียตื่นเช้ามาตอนวันที่สิบเจ็ดแก้ผ้าหมดเลยไม่ใส่
เสื้อผ้าเลยก็เลยไปแจ้งความข้อหาอาณาจารย์หลักฐานสำคัญก็คือมีกางเกงชั้นในมีผ้าห่มที่มีคราบอสุจินะคะ
จากเหตุการณ์นี้เนี่ยคนที่อยู่ในบ้านที่เป็นเจ้าของบ้าน
แล้วก็คนที่ร่วมในงานปาร์ตี้ถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีไป
นั่นก็คือข้อหาซ่องโจรกับข้อหาอาณาจารย์

แต่ทีนี้ค่ะทางเจ้าของบ้านตีกับคิวที่เป็นพี่น้องกันที่อวบนะ
หน้าตาคล้ายกันใส่เสื้อคล้ายกันตลอดเสื้อเชิดแขนสั้นลาย
เขาออกมายืนยันว่าไม่ได้ทำอนาจารย์เดีย
เขาก็มีคลิปเนี่ยเอาคลิปมาให้ดูเอาคลิปมาแฉบอกว่า
เดียเริ่มก่อนเหมือนกับเป็นลักษณะไปขึ้นไปบนตัว ของเขา ขึ้นคร่อม เขา คือขึ้นไปคร่อมเลย
เขาก็เลยยืนยันว่าจากคลิปนี้มันทำให้เห็นว่าเขาไม่ได้อนาจารย์เดีย
แต่ว่าทีนี้ค่ะทางทั้งตีทั้งคิว
หลายคนก็เลยงงอ้าวไปแจ้งความกลับเดียเขาเรื่องอะไร
เขาบอกว่าต้องแจ้งความกลับข้อหารักทรัพย์
เพราะเดียหยิบของบางอย่างไปจากบ้านเขา
นายนาธีสถิตพงศ์สถาพร
รวมถึงในคิวนายชัยพลพันนาสองพี่น้องนะคะ
และนางสาวพิกุณฑองบุญภาหรือเฟิร์สแฟนสาวของในคิว
ข้อหารักทรัพย์ค่ะที่เขาไปแจ้งความเขาบอกว่าเพราะเดียเนี่ย
หยิบสิ่งของบางอย่างออกไปจากบ้านเขานั่นก็คือ
เขาบอกว่าเป็นผ้าห่มหลักฐานสำคัญ
ผ้าห่มที่มีคราบอสุจิติดอยู่ทั้งตีทั้งคิวบอกว่า
มันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่มีคราบอสุจิติดอยู่
เพราะก็บ้านเขานี่มันอาจจะเป็นคราบอสุจิของวันไหนก็ได้
เขาอ้างแบบนี้นะคะซึ่งเขายืนยันว่าแล้วมีหลักฐานอื่นเพิ่มเติม
โดยเฉพาะคลิปภาพต่างที่จะยืนยันให้ตัวเขาเป็นผู้บริสุทธิ์
ว่าเขาไม่ได้อนาจารย์เดียเขาบอกแบบนี้นะคะ
แล้วถ้ามีหลักฐานเพิ่มเติมจะแจ้งความเดียกลับข้อหาอื่นด้วย
ตอนนี้เตรียมทนายเอาไว้แล้วในการต่อสู้ในชั้นศาล
ทีนี้ค่ะตัวในตีนายนาธีก็เปิดใจกับทีมข่าวของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ก็ย้ำอีกครั้งว่าไม่ได้ลวนลามไม่ได้อนาจารย์เดีย
แล้วก็ยืนยันว่ามือของเขาเนี่ยไม่ได้ไปโอบกอด
ไม่ได้มีลักษณะที่เป็นการกระทำที่อนาจารย์เลย
ช่วงที่มีการขึ้นคร่อมตามคลิปภาพที่เขาเอาออกมาเปิดเผยนะคะ
ว่าเดียเป็นคนขึ้นคล่อมเขาเองที่โซฟาเขาบอกว่าเขาหลับอยู่
ภาพทั้งหมดอยู่ในคลิปให้ไปดูคลิปเอาเองก็แล้วกัน

ส่วนเรื่องคราบอสุจิตีบอกว่าไม่กังวล
เพราะว่าสิ่งที่เจอคือมันสิ่งที่อยู่ในบ้านเขาเอง
ถ้าเป็นคราบอสุจิของเขามันจะเป็นวันไหนก็ได้
มันเป็นสิ่งที่อยู่ในบ้านเขาอยู่แล้ว ไม่ใช่เรื่องแปลกคือถ้ามัน
ถ้ามันไปเจอในตัวเดียเนี่ยสิอีกเรื่องหนึ่ง
ทีนี้ค่ะในวันที่จัดงานปาร์ตี้เนี่ยนะคะตีบอกว่า
ตีไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเดียขึ้นไปอยู่บนชั้นสองของบ้านได้ยังไง
เพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่ตัวเองเมาแล้วก็หลับไปแล้ว
ส่วนที่บอกว่าเดียเนี่ยตื่นมาตอนเช้าวันที่สิบเจ็ดกันยายน
ไม่ได้ใส่อะไรเลยไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเสื้อชั้นในกางเกงในก็ยังไม่มี
ตีบอกว่าไม่จริงเพราะตีเป็นคนไปปลุกเดียให้ตื่นเอง
ปลุกเดียใส่เสื้อผ้าทุกอย่าง
แล้วยังพูดคุยหยอกล้อกันอยู่เลยก่อนที่เดียจะกลับไป

ตีบอกว่าไม่กังวลใจในรูปคดีนะคะ
แล้วก็ยังมีคลิปวีดีโอที่จะสามารถนำมาเป็นหลักฐานได้อีกเยอะ

เพราะอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน
และตีบอกว่า จะฟ้องกลับนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมด้วยค่ะเดี๋ยวลองฟังเสียงตีดู โอ้โหเหมือนติดคุกฟรีอะ อืมแต่เราแรกๆที่เราไม่ออกข่าวไม่ให้ข่าวอะไรอะเพราะเราก็เออสงสารน้องเขานะ เออเราก็พยายามบอกว่าเอ้ยไม่ยุ่งเราก็
เครียดเรื่องเบลอยู่ด้วย เออ เราก็เลยแบบเออสงสารนะไม่ไม่อยากทำอะไร จนแบบว่าวันหนึ่งที่เราเข้าคุกไปแล้วอะ เออ แล้ววันหนึ่งเราโดน
ตาหน้ามาแล้วอะ แล้วเราก็เฉยมานานพอควรแล้วด้วยเพราะว่าตอนนี้กระแสสังคมมาบ้านผมหนักมาก

แล้วผมก็ผมหลังผมเริ่มเหนื่อยผมเริ่มท้อแล้วเหมือนกันนะ
เออทำไมกูไปทำอะไรนักหนาวะ
เหล้ากูกินกูก็กินในบ้านกู
แต่ว่ามันแค่มีประเด็นเกิดขึ้นมาว่าไอ้อุ่นมันพาน้องออกไปอย่างนี้
แล้วมันมีปัญหาขึ้นมาอีก
อ้าวสรุป กลายเป็นแบบเฮ้ยเกี่ยวอะไรกับกูวะ

อัดครับบอกตรงนี้เลยอย่าทิ้งน้องเดียนะ

อืมก็เนี่ยตีก็บอกว่าเตรียมที่จะ
แจ้งความดำเนินคดีกลับนายอัจฉริยะด้วยนะคะ
แต่เมื่อวานนี้นายอัจฉริยะก็บอกว่าไม่กังวลใจนะ
ฟ้องกลับก็ฟ้องกลับเพราะว่าในส่วนของนายอัจฉริยะเอง
บอกว่ามีพยานค่อนข้างเยอะแล้วก็จะไปร้องศาล
เพิกถอนการประกันตัวกลุ่มนี้ด้วย

ก็จะมีการเปิดเผยพยานต่างเพิ่มเติมให้มากยิ่งขึ้นด้วย
คือนายอัจฉริยะบอกว่ายิ่งตีและคิว
เอาคลิปภาพปาร์ตี้ในบ้านที่บางบัวทอง
ในคืนวันเกิดเหตุออกมาแฉออกมาเปิดเผยมากเท่าไหร่
ก็จะยิ่งเป็นหลักฐานมัดตัวเองมากยิ่งขึ้นเท่านั้น
ไม่เป็นไรเอาออกมาแฉเอาออกมาเปิดเผยเลย
อัจฉริยะบอกว่าไม่กลัว
ทีนี้ค่ะส่วนความเคลื่อนไหวที่สนบุคโลนะคะ
ก็เป็นในส่วนของในรุ้งคนนี้นามสมมุตินะ
รุ้งเนี่ยเป็นอีกคนนึงที่ไปที่งานปาร์ตี้คืออยู่ในบ้านด้วย
แต่ว่าไม่ถูกแจ้งความดำเนินคดีเพราะว่าเหมือนกับว่า
แค่ไปส่งเพื่อนแล้วก็มีแฟนสาวเขาด้วยที่ชื่อวาวา
สองคนนี้ไม่ถูกแจ้งความดำเนินคดี
แต่ตำรวจเขากันตัวเอาไว้ให้เป็นพยานในส่วนของคดีนะคะ
รุ้งก็ไปให้ปากคำกับตำรวจนะคะ
ก็บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยไปที่บ้านปาร์ตี้กับแฟนสาวก็คือน้องวาวา
ไปช่วงประมาณเที่ยงเพื่อกินข้าวอยู่ถึงบ่ายสอง
ยืนยันว่าไม่ได้ดื่มเลยทั้งคู่นะคะ
ทั้งตัวในรุ้งนามสมมุติคนนี้กับตัวแฟนสาวน้องวาวา
ไม่ได้ดื่มเหล้าไปถึงกินข้าวแล้วก็กลับ
บรรยากาศระหว่างที่อยู่ในบ้าน
เขาบอกว่าเขาเห็นน้ำอุ่นกับลาลาเบลไม่ได้นั่งใกล้กัน
แฟนสาวของเขาที่ชื่อว่าวาวาเนี่ยก็เป็นพริตตี้เหมือนกัน
แต่ไม่ถึงขนาดที่จะต้องขึ้นคร่อมตามที่เห็นในคลิป
หลังจากนี้ก็จะไปสพบางบัวทอง
พนักงานสอบสวนบอกว่าสอบปากคำในรุ้งในฐานะพยานนะคะ
รอบสองแล้วค่ะก็จะรวบรวมไว้เป็นพยานหลักฐานเท่านั้น
เพราะว่าเป็นคนที่เข้าร่วมในปาร์ตี้ในวันเกิดเหตุ
คือจะต้องไปหาความเชื่อมโยงว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ต่างยังไงบ้าง
เช่นคดีของลาลาเบลเกี่ยวไหมคดีของพริตตี้เดียเกี่ยวไหม
แต่ณตอนนี้ยังเป็นในส่วนของพยานอยู่นะคะ
ก็ต้องสอบปากคำอย่างละเอียดว่าจะถูกแจ้งความดำเนินคดีข้อหาอะไรหรือเปล่า
เดี๋ยวต้องดูพยานหลักฐานเพิ่มเติมอีกค่ะ
ทีนี้มาดูกรณีของโมเดลลิ่งเดียกันบ้าง
อันนี้คือโมเดลลิ่งที่เป็นคนส่งตัวทั้งลาลาเบลแล้วก็พริตตี้เดีย
ไปที่บ้านบางบัวทองหลังนี้ถูกนายอัจฉริยะแจ้งความจับไปวันก่อนเมื่อวานนั้นนะคะ
นางสาวเดียที่เป็นโมเดลลิ่งเนี่ยก็เดินทางเข้าพบพันตำรวจเอกนำเกียรติธีรโรจนพงศ์
รองผู้บังคับการตำรวจนครบาลแปดให้ปากคำเพิ่มเติมประเด็นลาลาเบลเนี่ยแหละค่ะก็สอบปากคำ
กันนานกว่าสองชั่วโมงนะคะ สอบสวนเสร็จนางสาวเดียก็เปิดเผยให้ผู้สื่อข่าวฟังบอกว่า รู้จักกับบ้านหลังเกิดเหตุแก๊งบางบัวทองเนี่ย ปีกว่าๆละ มีการส่งน้องๆพริตตี้ไปบ้านนี้หลายต่อหลายคนค่ะ
แต่ไม่เคยเกิดเหตุการณ์อนาจารย์เลยและพริตตี้ที่ส่งไปก็ไม่เคยมีใครมาฟ้อง
หรือมาเล่าให้ฟังว่าถูกลวนลาม
ถามว่ากังวลไหมว่าจะโดนถูกดำเนินคดีร่วมกันกระทำอนาจารย์
แก๊งเดียวกันกับแก๊งโซฟาแดงเนี่ย

เพราะตัวเขาเองก็มีหลักฐานยืนยันได้ว่าเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
ส่วนทางด้าน เฟซบุ๊ก ชมรมช่วยเหลือ

เป็นคลิปเสียงระหว่างผู้หญิงคนนึง

คลิปนี้ทางชมรมไม่ขอรับรองว่าเป็นเสียงของใครนะ
แต่อยากให้ลองฟังกันเอาเองค่ะ

ให้ฟังคุณผู้ชมบางช่วงบางตอนคัดมาให้แล้วกันค่ะ
จะบังคับให้กินสิบห้าวิสิบห้าวิทุกคนเรียงเรียงเรียง
เรียงกันจนวนจนครบแล้วก็กลับมากินอีก
วนจนครบแล้วก็กลับมากินอีกอยู่เงี้ยตลอด เออ แล้วก็จะมีเพื่อน อืม อืม
แล้วพอเขาเห็นเหมือนแบบว่าเราแบบเมา
หรืออะไรแบบแกล้งเมาหรือแบบนี่กูไม่ได้เมานะ
แต่กูก็ยังมีสติก็จะมีผู้ชายมาแบบมาลวนลามอะ
อย่างที่นายอัจฉริยะบอกแหละค่ะว่าจะมีหลักฐานอีกหลายอย่าง
ที่จะทยอยนำออกมาเปิดเผยเรื่อยนะคะ
ว่ามีใครไปเกี่ยวข้องกับคดีลาลาเบล
และเกี่ยวข้องกับคดีของพริตติเดียเพิ่มเติมบ้าง
ค่ะก็รอผลการตรวจสอบทั้งหมดแล้วกันนะคะ